เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งที่อีกหนึ่งวัดแล้วกัน

ไปเจอกับกุมารนักบุญสมหวัง
สิทธิ์หลวงปู่เสือวาจาศิษย
เขาบอกว่าให้โชคให้ลาบครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
มีชาวบ้านในพื้นที่จำนวนมากนะเข้ามาร่วมกันประกอบพิธีบวงสวงหลวงปู่เสือวาจาศิษย์
และอันเชิญกุมารนักบุญสมหวังสิทธิ์หลวงปู่เสือวาจาศิษย์นั่นเอง
ก็มีร่างทรงครูบาเทพประธานพรปู่ฤษีตาไฟเป็นเจ้าพิธีเบิกเนธนะ
เพื่อนำกุมารมาตั้งเอาไว้ในวัดแล้วเขาเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านในพื้นที่
นอกจากนี้ยังเป็นการรำลึกถึงหลวงปู่เสือวาจาศิษย์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดแห่งนี้
สำหรับการมาของกุมารนักบุญสมหวังมีที่มาที่ไป
จากคำบอกเล่าของร่างทรงครูบาเทพประธานพรปู่ฤษีตาไฟ
เขาเล่าว่าลูกศิษย์ในพื้นที่มาขออธิษฐานกับหลวงปู่เสือว่า
สินว่าหากสำเร็จดังหวัง
จะขอสร้างกุมารสักองค์เอาไว้ในวัดแห่งนี้ให้ผู้คนได้กราบไหว้
เหมือนกับอะไรไอ้ไข่ไง

ซึ่งปรากฏว่าก็สำเร็จดังหวังจริง
ก็เลยสร้างกุมารองค์นี้ขึ้นมาเพื่อแก้บนเอาไว้
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสวงเบิกเนธนะ
ก็มีการจุดทูปเสี่ยงทายที่มือของกุมาร
จุดประทัดกันด้วยจำนวนหนึ่งหมื่นนัด